สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอขีดเส้นใต้ถึงกกต.ต่ออีกวันหนึ่ง
เอาง่ายๆอย่างนี้ครับช่วงนี้ กกต.มีเรื่องสองเรื่อง
หนึ่งเรื่องที่ต้องทำ กับสองเรื่องที่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
ต้องแยกแยะให้ออก อย่างเช่นข่าวที่เห็นกันวันนี้
เป็นภาพข่าวจากเมื่อวาน ผมว่าเป็นเรื่องที่ ทำก็ได้
ไม่ทำก็ได้ นี่เป็นภาพที่ประธานกกต.
อิทธิพรบุญประคองกับปลัดกทมขจิตชัชวานิช
นำคณะผู้บริหาร เข้าร่วมกิจกรรม
บิ๊กเดย์ไทยโหวตคนไทยพร้อมไปใช้สิทธิ์ อันนี้ก็เพื่อจะเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ให้ออกไปใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่สิบสี่
ทำไมถึงเรียกว่า ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
ก็เพราะว่าทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยน
ยุคสมัยมันเปลี่ยนสื่อมันเปลี่ยน
ในอดีตเนี่ย สื่อไม่ได้มีมากมายหลายรูปแบบเหมือนเดี๋ยวนี้
อย่างมากก็มี หนังสือพิมพ์กับโทรทัศน์บางช่อง
ฉะนั้นคนก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่
กรกตก็ต้องออกแรง ทำกันหลายรูปแบบ
กระตุ้นให้คนรู้ว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่
แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย มันเป็นยุคสื่อครองโลกสื่อครองสังคม
มีใครบ้างล่ะครับที่จะไม่รู้ว่าวันที่สิบสี่นี้จะมีการเลือกตั้ง
อยู่ในหลืบไหนซอกไหนของประเทศก็รู้
แล้วพอกรกตจัด อีเวนต์แบบนี้
โอ้โหกกตในทุกจังหวัดก็นัดหมายกันเอามั่ง
จัดกิจกรรมแบบนี้พร้อมๆกันหมด
ก็เป็นเรื่องที่ทำได้ครับ ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
แต่ว่า ทำไปแล้วมันก็ เสียงบประมาณมากมายเปล่าๆ
แต่นี่ปัญหาก็คือว่า เมื่อทำกันเป็นประเพณีมายาวนาน
ขืนไม่ทำเดี๋ยวก็จะถูกตำหนิ ฉะนั้นทำเอาไว้ก่อนดีกว่า
เพราะว่าถ้ามองในแง่การกระตุ้นเนี่ย
ทุกวันนี้ ฝ่ายที่กระตุ้นให้คนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคือภาคฝ่ายการเมือง
โอ้ยเขาไปจัดเวทีปราศัยกันรณรงค์หาเสียงขึ้นป้ายเต็มไปหมด
เขาก็รู้กันทั้งนั้นวันที่สิบสี่นี่มีการเลือกตั้ง
แล้วยิ่งสอสอที่ผู้สมัครสอสอเขต เขาก็ใช้แผนเคาะประตูบ้าน
เคาะประตูบ้านแจกโปสเตอร์แจกโบรชัวร์แจกประวัติเชิญชวนให้ไปเลือกตั้ง
นี่เขาทำหน้าที่แบบนี้ ดีกว่ากกตเสียอีก เพราะเขาเข้าถึงทุกบ้าน
ผมถึงบอกว่า กกตเรื่องแบบนี้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
ทีนี้มาถึงเรื่องที่ก
ตควรทำและต้องทำคือการจัดการกับการเลือกตั้งหรือการหาเสียงที่ไม่สุจริต
การซื้อเสียงกันในรูปแบบต่างๆอันนี้แหละกกตต้องทำ
แต่มันกลายเป็นว่าเรื่องที่ต้องทำเนี่ย เอ๊ะ ทำจริงหรือเปล่า
นี่เหลือเวลาอีกสี่วัน ผมยังไม่ได้ยินข่าวว่ากกตจับคนซื้อเสียง

ที่ไหนได้เลยสักคนเดียว
ทั้งๆที่ได้ดูข่าว เราจะเห็นว่า มีการร้องเรียนเอาหลักฐานมาร้องเรียนเยอะแยะไปหมด
หลักฐานอะไรบ้างล่ะหลักฐานการเก็บบัตรประชาชน
มีหลักฐานการขนคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าครั้งที่เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา
มีหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่า มีเจ้าหน้าที่ของรัฐ เอ็นเอียงเป็นหัวคะแนนให้ผู้สมัครบางพรรคการเมือง
แต่ว่ายังไม่เห็นว่ากกตจะทำอะไรกับเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะจัดการกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ท่านผู้ชม เชื่อไหมล่ะครับว่ากฎหมายเนี่ยเขาเขียนให้กกต จัดการกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่มีพฤติกรรมเอ็นเอียง กกตสามารถขอให้ย้ายเจ้าหน้าที่คนนั้นในจังหวัดนั้น ในอำเภอ
นั้นออกจากพื้นที่ได้ทันทีนี่เขาให้อำนาจกกตไว้อย่างนี้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ต้องระวัง
แต่ว่าจนป่านนี้ยังไม่ได้ยินว่ากกต.ไปจัดการกับเจ้าหน้าที่ที่เอ็นเอียงเข้าข้างแม้แต่คนเดียว

อย่าอ้างว่า กรกตมีคนน้อย ดูกันไม่ทัน
อันเนี้ย ต้องเถียงว่าไม่จริงเพราะเมื่อเร็วๆนี้ กกต.ได้ตั้ง มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตั้งไม่รู้กี่ชุดต่อกี่ชุด
รวมแล้วเนี่ย สองพัน กว่าคน เอาอะไรบ้างล่ะเอาดู มีผู้ตรวจการเลือกตั้งสี่ร้อยยี่สิบสามคนนี่แต่งตั้ง แต่งตั้ง
ทีมเคลื่อนที่เร็วอีกสี่ร้อยทีมจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ คน
แต่งตั้งชุดปฏิบัติการข่าวเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอีกสองร้อยสามสิบเอ็ดคน
มีทีมลุยด่วนจากส่วนกลางอีกหกสิบหกคน
ซึ่งทีมนี้บอกว่าเป็นทีมที่เตรียมพร้อมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทั้งหมดนี้ มีเบี้ยเลี้ยงนะครับ มีค่าตอบแทนนะครับ

แต่จนป่านนี้เหลือเวลาอีกสี่วันจะเลือกตั้งแล้ว
สารพัดทีมที่ว่าเนี่ย ยังจับการซื้อเสียงไม่ได้เลย
อย่างนี้โบราณบอกว่าเลี้ยงไว้ก็เสียข้าวสุก
สมัยก่อนเนี่ยเวลาดูหนังไทยเนี่ย เจ้าพ่อก็จะเรียกสมุนมา
ให้มารายงานว่าทำไมไปจัดการกับพระเอกฝ่ายพระเอกไม่ได้
มีปัญหาอะไรคนก็ตั้งเยอะแยะไปจัดการไม่ได้
พอพวกนี้รายงานเจ้าพ่อก็เบิร์ตกระโหลก ว่าทำงานไม่ได้
นี่ก็ใกล้เคียงกันเนี่ยตั้งขึ้นมาไม่รู้ตั้งกี่ชุด
ยังจับมือใครดมไม่ได้
มีคนรายงานว่าเขาร้องเรียนกับทุจริตที่โน่นที่นี่ ทำอะไรไม่ได้
ความหวังก็เหลือ อยู่ที่ภาคประชาชน

ตอนนี้เขารอข่าว
เขามีข่าวเรื่องการ สินบนนำจับล่ารางวัล
กรกตประกาศว่าจะจ่ายเงินรางวัลเป็นพลเมืองดีที่มีหลักฐานซื้อเสียง
โอ้โห ใช้เงินเยอะนะครับ

ถ้าใครมีหลักฐานการทุจริต
จนกรกตแจกใบเหลืองได้
รับไปเลยหนึ่งแสนบาท
นี่ เอาต่อมา

สารสั่งแจกใบดำเอาไปหนึ่งล้าน

ที่หวังว่าจะมีคนให้ความสนใจล่ารางวัล
ช่วยกันนำจับการทุจริตซื้อเสียงเลือกตั้ง
ทีนี้ก็ต้องจับตาดูว่า
วิธีการตั้งสินบนนำจับแบบนี้มันจะได้ผลไหม
มันจะจับคนทุจริตได้ไหม
จะนำไปสู่การให้ใบเหลืองใบแดงใบดำได้สักกี่ราย
เท่าที่กกต ต้องการจะเห็น

เขาจับได้เขาชี้เบาะแสได้
ปัญหาส่วนใหญ่ของกกตที่ผ่านมา
ปัญหาเรื่องกระบวนการสอบสวนครับ
ส่งไปกี่ร้อยกี่พันเรื่อง
ไปที่ฝ่ายสอบสวนที่กรกตตั้งขึ้น
ใครเส้นใหญ่วิ่งเต้นได้

ไม่มีปัญญาวิ่งเต้นเอ้าโดน
ท่านจึงเห็นไง ว่าคนที่ทุจริตเล็กน้อย
ฝากเงินทำบุญพันสองพัน
ฝากเงินไปงานแต่งพันสองพัน

แต่ซื้อเสียงกันโครมโครมใช้เงินหมดกันไม่รู้กี่สิบล้าน

ไปถึงคณะกรรมการสอบสวนรอดหมด
เขาก็บอกก็วิ่งเต้นกันได้ไง

ใช้เส้นกันได้ไง
นี่แหละเป็นเรื่องหนึ่งที่กรกตต้องตั้งหลักให้ดี
นี่เหลือเวลาอีก สามสี่ วันแล้ว
อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
จับคนโกงให้ได้ แล้วเขาจะได้รู้ว่าใช้เงินกันมหาศาลแค่ไหน
กกตก็จัดการได้ ก็ฝากความหวังครับ
ตำหนิกกตมาหลายวันแล้ววันนี้ฝากความหวังว่า
กกตต้องจัดการเรื่องแบบนี้ให้ได้ นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ